ครับตอนนี้เราก็ตรวจขยายผลไปให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับ
แต่ยังไงก็ตามเรื่องนี้ต้องถือว่าเป็นเรื่องที่ที่ไม่ควรเกิดขึ้น
มันเป็นความเห็นแก่ตัวของคนไม่กี่คนซึ่งจะทำความเดือดร้อนให้กับ
ประชาชนคนไทยอื่นอีกมากมายนะครับ
เรามีการประกาศไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้วว่า
ช่วงนี้อย่าเดินทางออกนอกประเทศ ปรากฏว่าสอง สองสามรายนี้
หรือยังมีอีกหลายรายเดินเข้าเดินออก

ก็คือเข้าเข้าออกเมืองโดยผิดกฎหมาย
ในเขตนั้นว่าต้อง ให้ทำเสนอเรื่องดำเนินคดีให้แรงที่สุดนะครับ
นี่มันเป็นสิ่งที่เรียกว่าทำร้ายบ้านเมืองนะครับ
ไม่ควรไปสงสารไม่ควรไปให้ความชื่นชมหรือว่าอะไรทั้งสิ้น

เราจะเปิดประเทศเราจะผ่อนคลายมาตรการก็ต้องมานั่งทบทวนวิธีการใหม่
นะก็อันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องช่วยกันสอดส่องดูแล
เขาไม่ได้เข้าตามตอกออกตามประตูเขาใช้เส้นทางธรรมชาติเดินผ่านไปผ่านมาแบบนี้
แล้วพอเวลา ติดเชื้อมากๆอยู่ฝั่งนู้นก็เลยจะหนีกลับเข้ามา
แต่ว่าไปอยู่ที่นู่นเป็นสิบวันเป็นเดือนอย่างนี้
ก็เอาของฝากมาด้วยแบบนี้มันก็ลำบาก

โอ้ส่งไป ก็นี่ไง งบประมาณใครอะเงินภาษีใครอะ
ทำกันแค่เนี้ย ใช่ไหม แค่เห็นแก่ตัวแค่นี้เนี่ย
โอ้โหต้อง เรียกว่าต้อง ขนไปแทบทุกอย่างที่มีอยู่เพื่อไปขยาย
เพราะว่า เขากลับมาแทนที่จะมาแจ้งนะ มากักตัว
ก็ไปยังไปเที่ยวห้างไปกินหมูกระทะ

หลับนอนไปอะไรโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลย

แล้วก็ไม่กล้าบอกความจริงว่าไปทำอะไรมาบ้างเนี่ย
นี่ต้องชื่นชมทางตำรวจทาง ฝ่ายปกครอง
เขาต้องไปเอา ไอ้เซลล์ของโทรศัพท์ว่าวันไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
เนี่ยคนเหล่านี้เนี่ยเป็นคนที่ที่ที่

ลักลอบเข้าเมืองผิดพรบโรคติดต่อ
ไม่ปฏิบัติตามกฎควอรันทีน สิบสี่ วัน
ไม่แจ้งอะไรต่างอาณาเนี่ย
แม้กระทั่งคนโรงแรมที่ให้เขาพัก
อาจจะเข้าข่าย ผิดกฎหมายด้วยก็ได้
เพราะว่าถ้ามีคนแปลกเข้ามาพักเนี่ย
จะต้องถามแล้วก็จะต้องแจ้งให้ เจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไป เฝ้าระวัง
แต่ว่าตอนนี้เราก็ขยายผลไปเรื่อยแล้วนะครับ

ตอนนี้ก็ติดอยู่สามคนใช่ไหมเห็นไหมมันเริ่มมาทีละคนทีละคนอย่างเงี้ย
ก็ต้องระวังเพราะฉะนั้น
สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือคนที่สัมผัสกับ คน
กลุ่มนี้ รีบมาหาอย่าให้เราต้องไปตาม
รีบเข้ามาแล้วบอกว่าสัมผัสกับคนกลุ่มนี้เราจะได้รีบ ทำการตรวจ
เพื่อความมั่นใจตัวเองก็สบายใจด้วยนะครับ
ทุกคนมีความเสี่ยงหมดแล้วครับ ตอนนี้
อันนี้ก็ ก็ ผมคิดว่า เราควรจะไปตรวจ

ช่องทางธรรมชาติตะเข็บชายแดนต่างๆ

อย่างที่ผมบอกเข้าตามตรอกออกตามประตูเนี่ย

เพราะว่าก็เข้ามาปฏิบัติตามกฎทุกอย่าง
มาคัดกรองสวอปแล้วก็ควารันทีน สิบสี่ วัน

เหมือนที่เราทำที่สุวรรณภูมิที่ ดอนเมืองแบบนี้

ใครติดเชื้อเข้ามาเราก็นำเข้าไปรักษา
แต่ในกรณีที่แบบแบบลักลอบเข้ามา

เดินผ่านช่องทางผ่านป่าผ่านห้วย
ผ่านลำคลองเข้ามาแบบนี้เนี่ย
อันนี้มันเป็นจิตสำนึกแล้ว
มันมันทำไม่ได้ไม่ควรทำ
ก็จังหวัดนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดแต่
แต่ว่านายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด

ผมก็กำชับให้สสจนี่แหละ
ทำเรื่องขึ้นเสนอ

รีบดำเนินการแจ้งความดำเนินคดี

แจ้งความดำเนินคดีได้ก็จะต้องต้องมัน

ตรวจเชิงรุกไหมคะเรื่องการตรวจเชิงรุกในพื้นที่ต้องเพิ่ม
ตอนนี้เราลุกเต็มที่แล้วครับก็อย่างที่บอกไงมันมันสิ่งที่สิ่งที่ น่า น่าเสียดาย
คือเราต้องไปสูญเสียทรัพยากรมากมายมหาศาล
ที่จะต้องไปไปทำความเรียบร้อยที่เกิดจากการกระทำของคนเพียงไม่กี่คน

เอาเอาเป็นว่า ใส่หน้ากากอนามัยกัน
อย่าไปตกใจกับไอ้ไอ้สิ่งเหล่านี้
เพราะว่าสถานการณ์วันนี้ไม่เหมือน เมื่อช่วงที่มีการระบาดใหม่
โรคโควิดมากพอสมควร
การป้องกันควบคุมโรคก็ดี

โรคนี้ทำอะไรเราไม่ได้หรอกนะครับเพราะฉะนั้น

เตรียมเตรียมจริงๆก็คาดการณ์ไว้แล้ว

นึกว่าจะเกิดจากมีการเข้ามาของ

แต่ก็ไม่เป็นไรก็เราก็

ในเรื่องของสุขภาพก็ต้องดูแลทุกคนไป